ให้ดูไปแล้วบรรยากาศการเจอกันนะครับของทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ
นายชัชชาติสิทธิพันธ์แล้วก็นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินในวันนี้ครับ
ทางผู้ว่าชาติชาตินั้นไปให้กำลังใจนะครับ
แล้วก็ไปต้อนรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคนใหม่คุณอนุทินชาญวีรกูล

แล้วก็คุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยนะครับรองนายก
และก็เป็นรัฐมนตรีมหาดไทยทักทายชนหมัดนะครับ

กับทางผู้ว่าชัดชาตินะครับบรรยากาศก็ชื่นมื้นนะ
คุณอนุทินก็บอกว่าเมื่อวานนายชัชชาติพบนายกแบบพี่น้อง
วันนี้มาพบแบบเพื่อนเพราะว่าเป็นเพื่อนเรียนด้วยกันมานะครับ ค่ะ

ในโอกาสรับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
พร้อมทั้งรับมอบนโยบาย
เพราะว่ากรุงเทพมหานครนั้นอยู่ในการกำกับดูแลของมหาดไทยโดยตรงนะครับ

แก้ไขปัญหาต่างๆรถไฟฟ้าสายสีเขียว
คุณอนุทินเนี่ยบอกว่าทุกอย่างต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ส่วนคำสั่งหัวหน้าคสชครับตามมาตรา สี่สิบสี่ ที่ค้างอยู่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ
แต่ว่าต้องดูทั้งระบบถึงที่มาที่ไปซึ่งมีการนัดหารือกับทางผู้ว่าในสัปดาห์หน้า
นอกจากนี้ครับคุณอนุทินก็บอกด้วยว่าตามหลักแล้ววิธีที่ดีที่สุดก็คือทำตามสัญญาสัมปทานนะครับ
จึงต้องมาพูดคุยเรื่องนี้นะฮะ
ฟังฟังเสียงทางรัฐมนตรีมหาดไทยอนุทินชาญวีรกูลครับ ทางที่ดีที่สุดคือทำตาม สัญญาสัมปทานที่เขาที่ที่เขามีอยู่นะจริงๆมันต้องภายในห้าปีถึงจะมาคุยเรื่องพวกนี้ได้นะครับแต่ว่าเนื่องจากเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาก่อนเราก็มาดูว่ามันเป็นอย่างไรนะครับทาง จริงๆมันก็เกิดขึ้นทั้งก่อนผม
มานี่แล้วก่อนท่านผู้ว่าชัชชาติมาที่กทมด้วยเราก็ต้องกลับไปดูย้อนหลังมันก็ยังมีมีช่องทางอยู่บ้างถูกไหมครับ
แล้วก็เรื่องความเสียหายเรื่องของการเดินรถในส่วนต่อขยาย
ถ้ามันมันถูกต้องถ้าเราใช้ ใช้บริการเขานะครับ
เขาได้ให้บริการพี่น้องประชาชนจริงแล้วมันเกิดประโยชน์จริง
เราก็มาดูกันแล้วก็เราจะไปเอาเปรียบเขาก็ไม่ได้นะ
คืองบประมาณมันต้องมาจากกรม โหผมภาวนาอยากให้จบที่กรุงเทพ โอเค คุณผู้ชมคือรายละเอียดเรื่องของสัญญาสัมปทานปัญหาเรื่องรถไฟฟ้าสายสีเขียว
รายละเอียดมันเยอะมากนะตัวเลขอะไรต่างเนี่ยนะครับ
ทางผู้ว่าชัชชาติเองก็ให้สัมภาษณ์ประเด็นนี้เช่นเดียวกันนะครับ
เป็นการรวบเอามูลหนี้ทั้งหมดนั้นนะฮะไปรวมเอาไว้เป็นเงื่อนไขในการต่อสัญญาสัมปทานเพื่อชำระหนี้
และให้อำนาจทางกระทรวงมหาดไทยมีอำนาจในการตัดสินใจ
ทางกรุงเทพมหานครนั้นก็ต้องรอทางรัฐบาลพิจารณาครับ
คือมสี่สิบสี่เนี่ยก็ต้องแล้วแต่ทางรัฐบาลว่าตอนนี้เรื่องมันค้างอยู่

ถ้าทำไม่สำเร็จให้มหาดไทยเสนอทางออก

ไปรวบเพื่อเป็นเงื่อนไขในการต่อสัญญา

แล้วก็รอเหมือนกันว่าตกลงคอรมอจะเอายังไง
เรื่องที่ค้างอยู่ตรงนี้ตกลงจะเดินต่อไหม

เพราะว่าผมว่าคิดว่าถ้าเกิดดูคำสั่งเขาไม่ได้กำหนดว่าทำรัฐบาลไหน นักข่าวก็ถามนะฮะว่ามหาดไทยในยุคคุณอนุทินเนี่ยขับเคลื่อนงานได้ง่ายกว่ายุคก่อนไหมนะครับอาจารย์ชัชชาติก็บอกว่าก็ดีทุกยุคนะฮะแต่ตนก็เป็นเพื่อนกับนายอนุทินตั้งแต่
เรียนรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กครับทำงานร่วมกันได้

นั้นคล้ายกับทางนายกรัฐมนตรีเศรษฐา
ฉับไวตัดสินใจรวดเร็วครับ ผมว่าก็เกรงแล้วก็ดีทุกทุกยุคนะครับ แต่ว่าเราเป็นเพื่อนกันก็ต้องขออนุญาตครับท่านก็รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ แล้วก็ทำงานร่วมกันได้ ก็ผมว่าก็ก็เป็นแนวเดียวกัน ผมว่าก็แนวคล้ายๆกับท่านนายกรัฐมนตรีด้วย ที่ท่านก็ไวตัดสินใจรวดเร็วนะเห็นว่ามาเจอมาแป๊บเดียว
ก็ได้พบได้บุคคลสำคัญหลายท่านเลยทั้งท่านนายกท่านรองนายกก็คิดว่าน่าจะเป็นการร่วมมือที่ดีครับ ครับบรรยากาศก็ชื่นมื่นนะแต่อย่างที่อาจารย์ชัชชาติ
ก็บอกตลอดไงว่าเวลาทำงานก็ต้องประสานกับทุกฝ่าย เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าต้องก็คือต้องประสานนะนะ วางการวางตัวอะไรต่างๆการประนีประนอมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะ อืมอืม อืมใช่ค่ะ อะ เราดูเรื่องของคนที่ขับเคลื่อนนโยบายกัน